เรื่องการเมืองสัปดาห์นี้เราก็ต้องติดตามนะฮะ
การประชุมพิจารณายัตติแก้ไขร่างรัฐธรรมนูล
แล้วก็มีความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมด้วย

คือเขาจะมีการทำกิจกรรมกันวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ก็คือชวนคนที่ลงชื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เดินเท้าสองกิโลกว่า
เพื่อที่จะไปรัฐสภาเนี่ยนะคะบ่ายโมงวันนี้
เขาบอกว่าจะมีการนำรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่าหนึ่งแสนชื่อ
ยื่นร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน

ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะคะก็จะมีการเดินทางไปนัดรวมตัวกัน
หลังจากนั้นก็จะเดินเท้าสองกิโลกว่าไปที่รัฐสภา
คือเขาบอกว่าตอนนี้ได้รายชื่อที่ร่วมลงแก้ไขรัฐธรรมนูลเนี่ยนะ
กว่า หนึ่งแสนหกร้อยสิบเอ็ด รายชื่อแล้ว
แล้วก็ชวนเจ้าของรายชื่อทุกคนเนี่ย
ให้ร่วมกันเดินทางไปยื่นรายชื่อต่อรัฐสภา
เพื่อที่จะส่งเสียงของพวกเราทุกคนออกไปให้ดังที่สุด
แล้วเขาก็บอกธีมในการแต่งกายด้วยนะคะ
บอกว่าให้ใส่เสื้อสีขาวแล้วก็ให้ผูกโบขาว
แต่ว่าเรื่องนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นประเด็นที่เมื่อวานี้
คุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรออกมากล่าวถึง
กรณีที่กลุ่มไอรอจะนำรายชื่อเขาเรียกแบบนี้
รายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหนึ่งแสนชื่อ
ยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ฉบับประชาชน
คือคุณชวนหลีกภัยบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
อาจจะเป็นการมายื่นช้าไปนิดนึง

ไม่ทันในการที่จะบรรจุเข้าเป็นวาระ
ในการพิจารณายัตติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูล
ที่จะเกิดขึ้นพรุ่งนี้และมารืนนี้

เพราะว่าสิ่งที่ทางไอลอร์จะยื่นมา

มันต้องมีการพิจารณาตรวจสอบให้รอบครอบ

ถึงจะบรรจุเข้าสู่การพิจารณาหรือการประชุมได้
ทีนี้คุณชวนบอกว่าเสียดาย

เพื่อที่จะเอาสิ่งต่างที่ทางกลุ่ม

ยังไม่รับปากนะในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะ

เพราะว่าคุณชวนบอกว่าเสียดายที่ส่งมาช้าไปหน่อย

ให้ทุกฝ่ายจะได้มีโอกาสในการอภิปรายร่วมกัน

เพื่อให้ยติของนายจรได้บรรจุ
แต่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งมาแล้วว่าทำไม่ทันแบบนี้นะคะ

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
เรื่องของกลุ่มผู้ชุมนุมเยาวชนปลดแอกเนี่ยเตรียมละ
กดดันจะติดตามการลงมติแก้ไขรัฐธรรมนูญ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้
ป้อมนี้อารมณ์ดีนะเมื่อเช้าที่ให้สัมภาษณ์นะฮะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปฟังเสียง
ตอนที่ถามบิ๊กป้อมเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
ว่าพลเอกประวิทย์จะตอบว่ายังไงค่ะ
เอากระม็อบเข้าไปสภาก็ไม่เป็นไร

แต่ว่าในส่วนของความมั่นคงเราก็ต้องดูด้วยใช่ไหมคะ ก็ ก็ดูให้สงบ
เท่านั้นแหละ จะไปทำอะไรอะ
จะไปดูอะไรจะไปดูอะไรเธอจะไปดูอะไรเธอดูอะไร
ไม่ไม่ให้บุกไงคะ เขาไม่เขาไม่บุกอยู่แล้ว เออแล้วว่าไง เรื่องเรื่องการปักหมุดที่สนามหลวง ทำไมอะ
เขาปักไปแล้วไง อ้าวแล้วจะเอาอะไร
ก็แล้วแต่คุณจะประเมินเนี่ย
ว่ามันน่าเป็นห่วงในอนาคตความเคลื่อนไหวไหมหรือว่า ก็เป็นห่วงทุกครั้งอะทุกครั้งอะนะ
แต่ข้อสำคัญว่าคนสนับสนุนเท่านั้น
ยังไม่รู้คุณรู้ไหม อืม
ก็ถามนักข่าวก็ถามไปหลายเรื่องเหมือนกันนะ
ถามทั้งเรื่องของการไปรัฐสภาวันที่ ยี่สิบสี่
ถามเรื่องของการปักหมุดคณะราช
ปากไปแล้วไงล่ะก็เขาปักไปแล้วนี่จะเอาอะไร
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องท่อน้ำเลี้ยง
นักข่าวถามท่านท่านจะตรวจสอบเรื่องของท่อน้ำเลี้ยงของกลุ่มผู้ชุมนุมหรือเปล่านะ
พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าก็คุณตรวจสอบให้ผมหน่อยสิ